ไปดูการแสดงละครชาตรีกันบ้าง

เป็นการแสดงที่เรียกว่ามีอายุยาวนานเก่าแก่ที่สุดในบรรดาการแสดงและละครต่างคุณผู้ชม
ซึ่งครั้งนี้เขาจัดขึ้นมาสนุกสนานเฮฮามากเลยทีเดียวค่ะ
เห็นไหมจังหวะการร้องการรำคึกคักสนุกสนาน

ไม่ธรรมดาค่ะเพราะว่านักแสดงแต่ละท่านเนี่ยอายุเกินแปดสิบปีกันทั้งนั้นเลยคุณ
ดูสิครับเดินเหินสบายไล่รำอีกต่างหาก
ถูกแข็งแรงกันมากเลยนะคะ
และการแสดงที่คุณผู้ชมได้ชมจบไปแล้วนั้นก็คือละครชาตรี
หรือที่ชาวบ้านสมัยโบราณเขาเรียกกันว่าละครเรศชาวบ้านนั่นแหละค่ะ
คณะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือคณะชราชาตรี
เดี๋ยวเดี๋ยวขออีกทีดิชื่อชื่อคณะ
ชมการแสดงจากคณะชราชาตรี
ถ้าจะมาเป็นนักแสดงในคณะนี้มีคุณสมบัติยังไง
ต้องคัดเลือกผู้ที่มีอายุมากกว่าแปดสิบปีขึ้นไป

เป็นบุคคลที่เรียกได้ว่ามีประสบการณ์นะคะ
มีความรู้ความชำนาญด้านการร้องรำมา

ถูกต้องนะคะต้องบอก
ปีหลายคนเลยค่ะจริงบางท่านอาจจะไม่ถึง
แต่หมายถึงว่าโดยรวมแล้วก็เป็นการแสดงของกลุ่มผู้สูงอายุค่ะ
เขามารวมตัวกันเพื่อสืบสารการแสดง
แล้วก็ถือว่าเป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับแม่ป้าด้วย
คณะนี้นะคุณผู้ชมชราชาตรีเนี่ยนะคะอยู่ที่อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง ทอง
เวลาเขาไปแสดงเนี่ยก็มีการแสดงหลายเรื่องจะเป็นการแสดงตอนสั้น

อย่างเช่นพิกุณฑองหรือเนี่ยรู้จักกันดีนางสิบสอง
แก้วหน้าม้าก็มี อื่นอีกมากมายแล้วแต่ทางเจ้าภาพจะวอนขอมานะคะ
ซึ่งแนวคิดการจัดตั้งคณะชราชาตรีเนี่ยขึ้นมาเนี่ยนะก็คือเป็นการสืบสารวัฒนธรรมการแสดงของไทย
ให้อยู่ต่อไปยาวส่งเสริมให้ผู้สูงอายุที่มีฝีมือด้านการแสดงได้ใช้ช่วงเวลาที่มีอยู่อย่างมีความสุข
ได้แสดงความสามารถนะได้มารวมกลุ่มกันนะคะแล้วก็ยังมีรายได้เอาไว้ใช้อีกด้วย
คุณรู้ไหมทำไมเขาถึงบอกว่ามีอายุเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย
เพราะว่าละครชาตรีเนี่ยมีที่มาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ก็คือยาวนานมากๆ และถ้าเกิดเราพูดถึงละครชาตรีเราจะนึกถึงการแสดงรำแก้บน
ใช่ จะจ้างไปรำแก้บนบ่อยนะ เมื่อก่อนเขาจะใช้ผู้ชายแสดงล้วน
อันนั้นละครนอก ละครละครชาตรีกับละครนอกเนี่ยจะมาผสมผสานกันน่าจะเป็นในช่วงสมัยรัชกาลที่หก
ผิดพลาดต้องขออภัยนะคะเพราะว่าเรียนจบมานานมากแล้วค่ะ